ครับอีกหนึ่งกิจกรรมคุณผู้ชมครับพาไปชมกิจกรรมที่ถนนเยาวราชคุณผู้ชม
ทางด้านของหอการค้าไทยจีนนะครับได้ร่วมกันกับภาคีเครือข่าย
จัดงานที่มีชื่อว่าในหลวงในดวงใจชาวไทยจีนครับ
เพื่อร่วมกันบำเพ็ญกุศลและร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับติดตามได้
กับคุณนันทพรธาวระรายงานมาจากถนนเยาวราชครับ
ประชาชนจำนวนมากค่ะทยอยมาร่วมกิจกรรมภายในงานในหลวงในดวงใจชาวไทยจีนนะคะ
ที่จัดขึ้นบริเวณวงเวียนโอเดียนถนนเยาวราชค่ะ
โดยงานนั้นเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ
บรรยากาศที่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบ
พระชนมพรรษาหรือวงเวียนโอเดียนถนนเยาวราชนะคะ
เต็มไปด้วยประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม
ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

โดยวันนี้พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์นะคะรองนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานเปิดงานในหลวงในดวงใจชาวไทยจีน
ซึ่งหอการค้าไทยจีนร่วมกับสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย
และสมหสมาคมตระกูลแทร่แห่งประเทศไทย

เพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

กล่าวแสดงความอาลัยเป็นภาษาจีนกลางค่ะ

ประชาชนได้ร่วมแสดงถวายความอาลัย

ที่นำโดยองค์ประธานฝ่ายสงฆ์
พระพรมมังคลาจารย์วัดไตรมิตรวิทยาราม
พร้อมชมการบันเลงเพลงพระราชนิพล
จากกองทัพเรือดุริยางราชนาวี

ได้จัดวงดุริยางออเคสตราวงใหญ่

เพื่อรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
จากนั้นได้ร่วมกันแปลอักษรหมายเลขเก้าร่วมกัน
ระหว่างกำลังพลของกองทัพเรือ
โดยฐานทัพเรือกรุงเทพและตัวแทนนักเรียนเขตสัมพันธวงศ์

และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
นอกจากนี้นะคะหลังเสร็จพิธีการ
จะเป็นช่วงของการบริการอาหารและเครื่องดื่ม
จ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมงานมากกว่าหนึ่งแสนชุดค่ะ
จากตัวแทนผู้ประกอบการร้านอาหารชื่อดังย่านเยาวราช
เพื่อร่วมทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งจะมีร้านค้าตลอดแนวแถวของถนนเยาวราช

ในกรณีที่ประชาชนมาร่วมงานจำนวนมากนะคะ
เจ้าหน้าที่เตรียมจะปิดการจราจรออกมาอีกหนึ่งวงรอบนะคะ
ได้แก่ถนนตรีมิตรเจริญพาณิชย์และโรงเรียนวัดปฐุมคงคาค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้เตรียมที่จอดรถ
รอบสถานที่ที่จัดงานไว้ได้กว่าสามร้อยคันค่ะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าวันนี้นะคะจะมีประชาชนมาร่วมงาน
ในหลวงในดวงใจชาวไทยจีนมากกว่าหนึ่งแสนคนค่ะ
ทำให้ทางวัดไตรมิตรวิทยานั้นจะต้องประกาศ
งดแจกผ้ายันจากท่านเจ้าคุณธงชัยนะคะ
ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดไตรมิตร
โดยจะเลื่อนทำการแจกในภายหลังค่ะ
เพื่อให้ประชาชนทุกคนนั้นได้รับอย่างทั่วถึงค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศภายในงานที่เกิดขึ้นนะคะ
นันทพรธวราข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวงเวียนโอเดียนถนนเยาวราชค่ะ